สตาร์เชฟทุกท่าน จากมติของพวกเราสามคนแล้ว
อายะ ยังกงหรูเชิญออกมาครับ

ระหว่างคุณสองคน คนที่ทำได้ค่อนข้างดีก็คือ

ต่อไปจะเรียกสตาร์เชฟอีกท่านออกมา

อย่าเรียกฉันออกไปดูถูกได้ไหมคะ
อายะ คุณคิดว่าทำได้ดีกว่าหวังหลินไหม?
ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีกว่าเธอค่ะ

หวังว่าคุณสองคนคนที่ทำได้ดีก็คือ

ฉันว่าแล้วอะไม่ต้องเรียกฉันออกมาดูถูกได้ไหมคะ ฉันกลับเคาน์เตอร์ได้หรือยังอะ ได้ครับ เชิญกลับไปที่เคาน์เตอร์เลย
งั้นผมจะเรียก star chef อีกคนหนึ่งออกมา และ star chef ที่ผมจะเรียก เขาก็คือจางเลี่ยง ค่ะ
ศัตรูของ คุณ พระเจ้า ช่วย พอเรียกจางเลี่ยงออกมาเปรียบเทียบกับฉัน ตอนนั้นฉันคิดว่าได้กลับไปที่เคาน์เตอร์แน่
ระหว่างคุณสองคน คนที่สามารถไปต่อได้ คนที่ทำได้ดีเยี่ยมที่สุดก็คืออายะ
โอ้โห จางเลี่ยงที่ยืนข้างๆไม่มีจางเลี่ยงที่ยืนข้างๆแล้วจางเลี่ยง เชิญกลับ เคาน์เตอร์เลย จริงเห รอเนี่ย ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะ อ๋อ ไม่เป็นไร นะ
คิดไม่ถึงว่าการแข่งขันรอบแรก ฉันจะชนะเขาไปแล้วอะในใจคิดว่าวันนี้คุ้มแล้วล่ะค่ะ
อายะยังเหลือคู่แข่งอีกสามคน คุณอยากเจอคู่แข่งคนไหนที่สุดครับ
บอกเข้าไปเลยเธอนะบอกเข้าไป

นั่นไงว่าแล้วเชียว
สินไปชิงพอคุณพูดแบบนั้นเธอก็เลยเลือกคุณ

และผลตัดสินระหว่างคุณสองคน ผู้ที่ต้องกลับไปที่เคาน์เตอร์ก็คือ
ซินไปชิง เชิญกลับไปที่เคาน์เตอร์ครับ

เซ็ง พวกคุณสามคนคือคนที่กรรมการเลือกออกมา
เป็นสามคนแรกที่ทำได้ดีเยี่ยม

แต่ต้องมีหนึ่งในสามคนนี้ที่ทำได้ดีที่สุดนะ
เพราะเธอจะได้รับผลประโยชน์ในรอบถัดไป
และสตาร์เชฟคนนั้นเธอ ก็คือ

อ๋อ

ว่าแล้วจะเป็นไปได้ยังไงอะ ขี้จุนี่ นี่ เป็นรายการที่พิเศษ มาก
ดังนั้นยินดีกับคุณเย่อีเชียน
ซึ่งเป็นผู้ชนะในรอบนี้

ใจฉันตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเลย ช่วยเก็บให้อะไหม

ทำไมเราถึงเลือกลูกชิ้นของคุณเป็นลูกชิ้นที่ดีที่สุดในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือคุณทำอะไรบางอย่างกับลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นต้องมีความนุ่มและเด้งนะครับ
และลูกชิ้นของคุณก็มีคุณสมบัตินี้
พูดได้ว่าทำได้ถึงมาตรฐานของลูกชิ้นเนื้อแต้จิ๋วเลยทีเดียวนะครับ

ยินดีกับเย่อีเชียนที่เป็นผู้ชนะในรอบนี้ยินดีด้วย

และคุณจะได้รับสิทธิพิเศษในรอบต่อไปครับ
ตาร์เชฟ ฉันมั่นใจว่าต้องทำได้ดีขึ้นแน่
แข่งขันในรอบนี้ยังเป็นอาหารรูปร่างกลมอยู่นะ

โอ้ใหญ่มากเลยอะ
ขนมไข่เต่าจัมโบ
ผมไม่ เคยเห็นที่มันใหญ่ขนาดนี้มาก่อน โอ้
แล้วมันต้องทำยังไงเนี่ย ต้องเป่าเหรอ?
ผมคิดว่าเมนูนี้เป็นความมหัศจรรย์ของมนุษย์เลยล่ะครับ
แน่นอนว่าไข่เต่าลูกนี้มีเพื่อโชว์เฉยๆ
พวกคุณต้องทำให้ใหญ่แค่ไหนถึงจะได้มาตรฐาน
เชิญดูในมือผมได้เลยครับ

ขนมไข่เต่าต้องใหญ่เท่ากับห่วงเหล็กที่ผมถือ

รอบนี้ไม่มีการจำกัด เวลา โอ้
ใช้วิธีใครทำเร็วกว่าทำได้ดีกว่าให้ยกมือขึ้น
เมื่อทำเสร็จแล้วกรรมการทั้งสามท่านจะใช้อุปกรณ์นี้
วัดขนาดของขนมไข่เตาของพวกคุณนะครับ
เอาละเย่อีเชียน คุณเป็นผู้ชนะในรอบที่แล้ว ดังนั้น
คุณจะได้เปรียบมากเลย ได้เปรียบตรงที่ไม่ต้องทำใช่ไหมคะ?
คุณต้องทำ ขนมไข่เต่า แต่เราจะเตรียมแป้งโดไว้ให้คุณสามก้อน อ๋อเออต้องทำเหรอคะ
ส่วนคนอื่นๆ ต้องเริ่มขั้นตอนตั้งแต่นวดแป้งเลย นะครับ โอ้ ว้าว ทุกคนรู้ว่าการทำแป้งโดสิ่งสำคัญก็คือการอบ
และขั้นตอนการนวดแป้ง ถ้าคุณมีอาจารย์มือฉมังคอยดูแลเรื่องแป้งให้
ยังจะต้องกังวลอะไรอีกล่ะคะ จริงหรือเปล่า ใครที่ทำได้ดีที่สุดจะกลายเป็นผู้ชนะในรอบนี้ไป
และเป็นหัวหน้าทีมในการแข่งถัดไป นอกจากนี้ผู้ที่ได้ที่สองและที่สาม
สามารถเข้ารอบอัตโนมัติได้ที่เหลืออีกสี่คนขอโทษด้วยนะ
คุณต้องเข้าสู่รอบคัดคนออกการแข่งขันทำขนมไข่เต่าจัมโบ้
เริ่มได้ เย้ เร็วเร็ว เร็ว เอา การแข่งขันในรอบนี้ เร็วไปเร็วเข้า
ใครทำขนมไข่เต่าเสร็จก่อน และทำได้มาตรฐานเป็นสามคนแรก
จะได้เข้าสู่รอบต่อไป นอกจากนี้ผู้ที่ได้ที่หนึ่ง
จะได้เป็นหัวหน้าทีมภาคสนาม ส่วนสี่ท่านที่เหลือ
ต้องเข้าสู่รอบคัดคนออก
การทำขนมไข่เต่ามีจุดสำคัญ
ตอนที่นวดแป้งนะฮะ ทุกคนใส่น้ำเยอะไปหรือว่าน้อยเกินไป
จะนวดแป้งให้มันไม่มีเม็ดได้หรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก

เรื่องแป้งเนี่ยเป็นจุดอ่อนสำหรับผมครับ เรื่องนี้ผมรู้ดี
ตอนที่อยู่บ้านน่ะผมไม่เคยทำมาก่อน
โอเค ของผมแยกเป็น ก้อนได้ แล้วนี่แอบ ดูหน่อยสิคุณทำยังไง
ก็ไม่ ต้อง เอ่อ ไม่ต้องทำแบบเงียบๆหรอกต้องใช้กำลัง เยอะๆ ใช้กำลังนวดมันเข้าไปเลย โอ้ย เก่งจัง เลย อะทำแบบนี้ เหรอ อ๋อได้ได้ได
เธอนวดจนเป็นก้อนแล้วมันก็ใช้ได้แล้วล่ะ
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็นวดให้มันเป็นก้อนก็ใช้ได้แล้ว กดแบบนี้เลยใช่ไหมอ๋อมาฉันทำเองอาขอบคุณ
อาหารแป้งเนี่ยเป็นจุดด้อยของฉันค่ะ
พอฉันเห็นพวกเขากำลังนวด ฉันรู้สึกว่าโอ้ดีจังเลย
ข้อได้เปรียบที่ฉันได้เนี่ยมันดีจริงๆเลย
เย่อีเชียน เริ่มคลุกงาแล้ว เราไปเทียบกับเธอไม่ได้หรอก

พวกคุณแพ้แน่ๆเลยเตรียมตัวไว้ด้วยล่ะ
วันนี้ไม่กำหนดเวลา เธอทอดให้มันใหญ่ก่อนแล้วค่อยว่าใช่
กันใช่ทอดให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยพูด
ดูจากสถานการณ์แล้วฉันคิดว่ายังดีอยู่นะ
แต่ว่าฉันคิดว่ามัน โอ้เริ่มขยายใหญ่แล้ว

นวดให้กลม เหมือนทำบัวลอยเลยอะ
โอเค โอเคออมเรกเกยสุกเร็วๆสุกเร็วๆ
ดูสิ มันสุกแล้วอะต้องเอามันขึ้นมา แล้วก็เริ่มผสมกับแป้งได้แล้ว
อุ้ยร้อนจังเลยอะร้อน ถุงมือจะละลายแล้วมั้งเนี่ย
การที่มันจะพองโตได้ขึ้นอยู่กับเบกกิ้งโซดาและผงฟู
เมื่อเจอความร้อนจะเกิดแก๊ส แล้วค่อยๆพองขึ้นพองขึ้นพองขึ้น
ทำให้ขนมไข่เต่ามันใหญ่ขึ้นนะครับ
โอ๊ยฉันอยากจะบ้าตาย อันนี้มันยากไปแล้ว มันยากนะคะ ทำไมอะ
เย่อีเชียน ผู้ที่ได้เปรียบที่สุดในสนามแข่ง คุณคิดว่าทำขนมไข่เต่า ได้หรือยังครับ อ๋อ อืม
ยังค่ะใช่ค่ะ ต้องเอาแป้งโดให้อีกก้อนใช่ไหม
Perfect ในมือผมมีแป้งอยู่พอดีเลย

เพราะผมเห็นคุณต่อสู้กับมันมานาน ถ้าคิดว่ามันไร้ประโยชน์ก็ไม่ต้องต่อสู้ต่อแล้ว
รีบทำมันใหม่ เริ่มนวดใหม่ ควบคุมความร้อนของน้ำมัน และลงกระทะทอด โอเคนะ
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ไม่ได้ฉันทอดไม่ดีเอง
น่าจะพอใช้ได้อยู่นะ ความชื้นของแป้งน่าจะพอดีอะ
จางกงหรู สวัสดีครับดูเหมือนวันนี้จะทำเร็วอยู่นะครับนั่นน่ะ เอ๊ะ สวัสดีครับ ค่ะ
แป้งโดนี่ทำได้ดีมากๆเลย ความนุ่ม พอเหมาะจับแล้วไม่ติดมือทำได้ดีจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ

คลุกงาต้องระวังนิดหน่อยนะครับ อาจจะต้องชุบน้ำสักเล็ก

สตาร์เชฟทุกท่านครับ ดูความร้อนของน้ำมันด้วยนะครับ
เมื่อคุณนำลงกระทะทอด ถ้าน้ำมันร้อนเกินไป ขนมไข่เต่ามันจะไม่ฟูนะครับ
เอาล่ะลงไปเลยจุ้ม
แล้วเคล็ดลับมันอยู่ตรงไหนครับ ระหว่างที่ทอดเนี่ยออกแรงใช้ตะแกรงในการคลึงคลึงกด
ทำไมของคุณมันกลายเป็นแบบนี้อะ

เหมือนขนมพระอาทิตย์เลย ง่ายไหม
เออไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ แต่ว่าฉันกังวลว่ามันจะระเบิดซะก่อนนะคะ

เวลากดไม่ใช่กดลงไปแค่อย่างเดียว

กดกดกดกดกดแล้วทำไมมาบอกตอนนี้ล่ะ

มันยากกว่าที่คิดนะคะ พวก
เวลาที่มองขนมไข่เต่ามันเหมือนกับมองลูกของตัวเองค่อยๆเติบโต
พอเห็นว่ามันค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ ในใจของแม่ก็ปลื้มมากๆเลยล่ะค่ะ
อู้ตายแล้วใหญ่ด้วยอะอุ้ยแต่ว่าข้างหน้ามันไม่พอง
อะค่ะ อุ๊ย นิ่งสนิทแล้ว เฮ้ย ลูกแม่ ทำไมมันไม่พองอะ
ฉันไม่รู้ว่าทำไมนะคะ ทำไมลูกถึงเป็นแบบนี้อะ
เออ ต้องไปช่วยแล้ว

เดี๋ยวโอเคยังแก้ไขได้นะพลิกกลับ

ทุกครั้งที่พลิก กลับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะพองขึ้นมาทีละนิด ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ทีละ นิดนะ อือหือ มาลูกมามาลูกอ๋อพองแล้วพองแล้วพองแล้ว เริ่มพองแล้วค่ะ

ทั้งเจ็ดท่าน ถ้าคิดว่าขนมไข่เต่าของคุณได้ขนาดตามมาตรฐาน
ก็ยกมือขึ้นได้เลยนะครับ

หนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที คุณอาจพลาดโอกาสก็ได้นะ
นานะ เสร็จหรือยัง

อ๋อตักออกจากกระทะเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเอาที่สบายใจเลย
ไง ลงกระทะใหม่

อาจารย์มันอร่อยแน่นอนเชื่อผมดิ

นี่มันแหมคุณผู้ชมทุกท่านครับ

คิดไม่ถึงว่าอยู่ๆมันเล็กลง
ยังกงหรู ยังกงหรูแน่เอาหยางกงหรู
ใช่เหรอ ฮะ เสร็จแล้วมาชิมหน่อยแล้วค่ะ

ลูกมันใหญ่มาก โอ้พอดีพอดี

ยินดีด้วยกับหยางกงหรูนะ
อาจารย์ทั้งสองผู้ชนะคนแรกยางกงหรู
ยินดีกับหยางกงหรูที่เป็นที่หนึ่งของการแข่งรอบนี้

โอ๊ย เอาเป็นอะไรอะ ฉันทำพลาดอีกแล้วอะ
ไม่ว่าจะกดมันยังไงหรือว่าจะพลิกมันยังไงก็ตาม

ฉันต้องเอาแป้งก้อนใหม่หรือเปล่าเนี่ย

ทุกคนยิ่งทำยิ่งดีขึ้น แต่ของฉันไม่ดีขึ้นเลย
ทำไมให้แป้งฉันเยอะทุกครั้งเลยล่ะเนี่ย

โอเคมา ค่อยๆเทลงมา
โอ้โอ้มาเลยมาโอ้มาเท

อืม อ๋อไม่ได้
สู้ต่อไปนะครับ เอาละ มาดูของ เจ๊วังหลินกัน เอาไปดู หน่อยเสร็จแล้วเหรอ

ยินดีด้วยกับเจ๊หวังหลิน

แน่ใจเหรอท่านที่สองของซินไปชิงนะครับเดี๋ยวก็ได้รู้กันแล้ว
เอาละมาเลย

ลงไปอีก แล้ว โอ้ โอ้ยยากเกินไปแล้ว
ตอนนี้มีคนทำเสร็จไปตั้งสองคนแล้ว
ฉันจะแย่งอีกที่มาได้หรือเปล่านะ

แล้วก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวนั้นยกมือขึ้น
ก็พูดว่าอาจารย์คะ ฉันทำเสร็จแล้วค่ะ
อายะ ถ้าของคุณทำได้
นั่นหมายความว่าคนอื่นหมด โอกาสแล้วนะเนี่ย อืม นั่นสิ

สตาร์เชฟทุกท่านกรุณาหยุดมือได้แล้ว
ตาเชฟทุกท่านครับ เราได้ผู้ชนะครบทุกคนแล้วนะครับ
ตอนนี้ขอเชิญผู้ชนะทั้งสามท่านมาข้างหน้าครับ
Yes ดีใจมากเลย
ยังกงหรูได้ที่หนึ่งในรอบนี้ การแข่งในรอบต่อไปคุณจะได้เป็นหัวหน้าทีม

เอาละอายะการแข่งรอบนี้ ผมต้องขอแสดงความยินดีเป็นพิเศษด้วยนะ
คุณแทนที่สำเร็จ

ตัวแทนที่ทำภารกิจสำเร็จมีธรรมเนียมปฏิบัติที่สำคัญมาก
เชิญมาด้านหน้า คุณต้องถอดผ้ากันเปื้อนตัวแทนออก

ไม่ง่ายเลยนะคะเนี่ยขนมไข่เต่าว่ะ
ที่คุณจะได้รับคือผ้ากันเปื้อนสีขาว
ที่ใช้ต่อสู้กับเพื่อนๆสตาร์ เชฟ อันนี้ครับตัน ตัน
เย้ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ

บ๊ายบาย

สตาร์เชฟทั้งสี่ท่านมาถึงจุดนี้แล้ว
ทุกคนล้วนเป็นตัวเต็งของสตาร์เชฟ

จะได้เข้าสู่รอบคัดคนออกนั้นเนี่ย

จางเลี่ยงแล้วก็เย่อีเชียน

ทุกท่าน หัวข้อที่พวกคุณต้องแข่งขัน

คืออะไรหรอ มีอะไรอะ อืมนั่นอะไรอะ หืม อะไรอะอ๋อ